ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่า ฉะนั้นเพิ่มโรงเรียนเพิ่มอุปกรณ์

เราต้องสร้างการศึกษาให้มีความเป็นเลิศ
ในแบบฉบับของ ตัวเอง ของแต่ละคน ที่ ช่องเจ็ด ถอย
น้องคนนี้อาจจะเก่งทางด้านดนตรี

คนนี้อาจจะสนใจเรื่องการตลาด
ฉะนั้นเราต้องหาโอกาสที่จะพัฒนาเขา
ให้ถึงจุดสุดยอดของเขาครับ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าในระบบของเราเนี่ยยังไม่แข็งแรง

นะครับ เรื่องการคุกคามทางเพศในโรงเรียน ในอดีต ไม่ ครูที่ทำผิดกับโรงเรียนก็เหมือนกันครับ แต่อันนี้มันไม่ได้คุกคาม ผมอยากให้บอกอย่างหนึ่ง
แต่มันเป็นการแสดงที่เราแตกต่าง
จากประเทศอื่นๆจากชาติอื่นๆได้

การรักชาติของขั้วโลก แต่ไม่เป็นไร
ถ้าทำได้ก็ทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมทำเพื่อเสมออยู่ดี แต่อย่างมากสุดเขาก็ทำอย่างนี้ถ้าเผื่อน้องถามอย่างนี้แล้วน้องเป็นอย่างนี้พี่อันนี้อาจจะพอเป็นไปได้อันนั้นมันเป็นมันเป็น แสดงถึงความเป็นไทยมากที่สุดนะคะ การที่เราต้องการปฏิรูปประเทศไทยนี่แหละมันควรจะต้องไปชูหลังเพลงชาติแล้วตอนไหน ถ้าเผื่อน้อง
คิดว่าตรงนั้นเป็นการแสดงถึงความรักชาติสภาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญวันนี้เราก็บอกแล้วเราพร้อมทางครมก็พร้อมจะรับฟังในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าแก้ไขข้อไหนครับก็ต้องมานั่ง
ว่าอยากได้ข้อไหนแน่นอนทุกข้อทุกคนก็อยากแก้ทั้งนั้น
แต่มันมีบางข้อที่เราก็ไม่ควรทำณณขณะนี้หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นอย่าง
ว่าต่อไปเราบอกว่าน้องไม่ต้องไหว้พ่อแม่ มันก็อาจจะไม่ควรทำหรือเปล่าฮะแล้วมันมีบางเรื่องที่ยังไม่ควร
นะครับเราเราอย่าไปสนใจตรงนั้นเราสนใจว่า
สิ่งที่น้องๆพูดวันนี้ เรื่องของหนังสือเรียนเรื่องของอะไร
แล้ว ผมอยากเปิดเวทีให้กว้างกว่านี้ด้วยเพราะสิ่งที่
น้องพูดมาทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นเรื่อง
นักข่าวครับขยับถอยหลังไหมครับน้องถ่าย
หายใจไม่ออก ถอยหลังเลยครับถอยหลังเลยครับ อีออขนาดเนี้ย ผมอยากฝากไว้นิดนึง
วันนี้เนี่ย ประเทศอยู่ในวิกฤตมากๆผมบอกให้เลยหนึ่งถึงสอง
เนี่ยปัญหาจะมากกว่านี้ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่
พี่น้องน้องๆทำค้าขายหรือเปล่าในอนาคตอาจจะมีปัญหาในการ นะครับแล้วใครเราเราจะหาเงินจากไหน ได้ได้ได้
อะ ไหนๆท่านมาตั้งนานแล้ว ไหนๆ
เป็นพวกเดียวกับเด็กนิดนึงฮะ ครับผมเหน็บเลยครับ เหน็บที่ปกเสื้อเลยฮะ ไม่ได้ของ โบฮะแขนก็ได้
ครับนั่นแหละฮะตรงไหนบีบเลยฮะพวกเดียวกับเด็กๆครับ อ่าสวยจะตาย
ตบมือหน่อยครับ ไม่ทำใจผมไม่มีปัญหาเชิญนะ การที่ครู

ไม่ถูกต้องอยู่แล้วแต่นี่คือปัญหาครับปัญหาปัญหา
เราไม่มีช่องทางในการสื่อสารกันนะครับน้องอาจจะเจอ

น้องอาจจะเจอครูที่ล่วงละเมิดทางเพศน้องอาจจะเจอเพื่อนๆที่ทำเรื่อง พวกนี้ก็ต้องหาทางเราต้องเปิด ทุก วันนี้ผมยังเจออยู่เลยครับ
ว่าทำยังไง identity หรือว่า
ความเป็นบุคคลของน้องๆก็ต้อง โดนอะไรอะไม่ให้คน
อื่นรู้ด้วยนะอันนี้ผมเดี๋ยวผมหาทางให้
นะครับในเรื่องของช่องทางที่น้อง

ตราบใดที่ข้อมูลนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งไม่ได้เป็นการกล่าวร้าย

ครับเดี๋ยวอันนี้ผมหาผมหาทางให้ ที่โรงเรียนหนูอะมีกระทั่งครูที่มองนมเด็กอะท่านคิดว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างคะปล่อยมาลอยนวล

รื่องนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เราต้องเปิดช่องทาง
ช่องทางที่น้องมีความปลอดภัยช่องทางที่น้องมีความปลอดภัยนะครับเพราะ
สมมุติผมบอกเอางั้นผมเปิด เบอร์โทรศัพท์หรือเว็บไซต์ที่น้องเข้ามาเนี่ย
ถ้าตราบใดสิทธิส่วนบุคคลมีความไม่ปลอดภัยเนี่ยผมก็ไม่อยากทำ
ถ้าผมทำผมต้องมั่นใจว่าคนที่ให้ข้อมูลเนี่ย มีมีการ ได้รับการป้องกันอย่างอย่างถูกต้อง
เดี๋ยวผมทำให้เพราะว่าปัญหาต่างๆที่น้องพูดเนี่ย
จริงเรารู้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ไปถึงตัวบุคคลเราไม่รู้ไปถึงตัวครูว่าคนคนนั้นคือใคร
แต่อย่างที่บอกนะครับตราบใดที่เราไม่ไปกลั่นแกล้งเขา

ที่เกิดขึ้นเนี่ย ใช้เวลาสอบสวนไม่เกินสาม
วันครับ ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
พวกนี้ด้วยซ้ำเพราะพอเขาเขาโดนกล่าวหาปั๊บแล้วเนี่ยเขาก็ อะไรอะเขากลับมาเกิดเขาโดนประกันตัว
เด็กก็มีความไม่ปลอดภัย ท่านคะหนูคิดว่าท่านหลุดประเด็นไปหน่อยนะคะ สิ่งที่หนูต้องการคือป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น